ทุกผู้ชมครับที่พัทยาจังหวัดชนบุรีนะครับมีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นนะครับมีกลุ่มชายฉกรรจ์เนี่ยนะฮะบุกเข้าไปในพูลวิลล่าแห่งหนึ่งจะไปตามหาคนที่ชื่อมิ้น หาไม่เจอเอาปืนเนี่ยไปไล่ตบกลุ่มเพื่อนของเขาแล้วยึดบัตรประชาชน ค่ะ
ขู่จะฆ่าทุกคนนะฮะ แล้วไปยิงล้อรถของผู้เสียหายเนี่ยอีกสามคันด้วยกันนะฮะ
นี่ฮะที่เห็นเดินเรียงเข้าไปเนี่ยนะครับชายชะกันห้าถึงหกคนนะครับถือปืนด้วยนะครับ เดินเข้าไปในพูลวิลล่าแห่งหนึ่ง
ริมถนนจอมเทียนสายสองนะครับที่บางละมุงชลบุรีนะฮะแปดโมงเช้าวันนี้นี่เองครับทุกผู้ชมครับ เข้ามาเนี่ยมาถามหาคนชื่อมิ้นนะฮะแต่ไม่เจอนะครับ
พอไม่เจอก็เอาปืนเนี่ยไล่ตบหัวนักท่องเที่ยวที่อยู่ที่ภูวิลล่าจนเขาเจ็บไปตามตามกันแล้วยึดบัตรประชาชนเข้าไปด้วย
ขู่ว่าถ้าแจ้งความจะตามมาฆ่าทุกคนที่อยู่ในบัตรให้ครบหมดเลย นี่เห็นไหมฮะ คือเรียกว่าได้บัตรแล้วนะถ้าใครแจ้งความเนี่ยเดี๋ยวตามนี้เลยตามที่บัตรเลยจะตามหาแล้วไปฆ่านะครับ พวกเสื้อดำๆ
ก่อนที่จะไปเนี่ย หนึ่งในนั้นนะฮะใช้ปืนยิงล้อรถเก๋งสามคัน ของคนที่อยู่ที่พูลวิลล่า คงจะป้องกันไม่ให้เขาขับตามมา อ่าแล้วก็พากันหลบหนีไป ค่ะ
แต่กลุ่มผู้เสียหายเขา ไปบอกเจ้าของภูวิลล่านะฮะให้ช่วยแจ้งความนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับ
คนที่บาดเจ็บศีรษะแตกเนี่ยเลือดไหลเลยนะฮะ มีปริญญาอายุยี่สิบสองกับวรวิทย์อายุยี่สิบสองนะครับ
กู้ภัยก็มาช่วยประถมพยาบาลกันอยู่ แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลเมืองพัทยา
มีวัยรุ่นชายอีกสี่คนนะครับ มีร่องรอยฟกช้ำที่ใบหน้ากับศีรษะนะฮะ
แต่ว่าสี่คนนี้เขาไม่ต้องการไปโรงพยาบาล หน้าภูวิลล่ารถเก๋งสามคัน
นี่ถูกยิงจนแบบ ล้อแตกยางรั่วทุกคัน
มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สามปลอกหัวกระสุนปืนอีกหนึ่งนัด
นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ แฟนของคนเจ็บ คือนายปริญญานะฮะ
แฟนของปริญญาเนี่ย บอกว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมา
ตอนนั้นนั่งพักผ่อนกันอยู่ในภูวิลล่า ดื่มเบียร์อยู่ข้างสระน้ำนะฮะ
แล้วมีชายชะกันประมาณห้าคนถือปืนติดลำกล้องเก็บเสียงด้วย
เดินเข้ามาในภูวิลล่า แล้วเอาปืนมาจ่อที่ศีรษะทุกคน
หนึ่งในคนร้ายใช้ด้ามปืนไล่ตบศีรษะ
กลุ่มเพื่อนที่เป็นผู้ชายแบบเรียงคน

ก่อนจะใช้ปืนจี้บังคับ
ให้พาไปค้นห้องทุกห้องในภูวิลล่า
เอาโทรศัพท์มือถือในบ้านไปสองเครื่องด้วย
ใช้เท้ากระทืบนะแล้วก็หย่อนลงชักโครกจนพังเสียหาย
พร้อมกับขู่ว่าห้ามไปแจ้งตำรวจ

ก่อนจะไปเนี่ยยึดบัตรประชาชนของคนในภูวิลล่าไป
ขู่ว่าถ้าเกิดไปแจ้งตำรวจเนี่ยนะ
เดี๋ยวคนที่มีชื่อตามบัตรประชาชนเนี่ยเข้าไปสามใบ
เขาจะตามมาฆ่าทุกคนเลยที่มีชื่อในบัตร

ห้ามแจ้งตำรวจถึงแจ้งเขาก็คุยได้อยู่ดี
พวกหนูก็เลยไม่กล้าแจ้งไม่ไม่รู้จะทำยังไง

แต่ว่าผู้ชายส่วนใหญ่จะโดนปืนตีหัวทุกคนเลย

มีหนูแล้วก็พี่ผู้หญิงอีกคนนึง

คนเจ็บที่คนเจ็บอ๋อคนที่โดนหัวแตก
ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าภายในสองวันนี้
เอาสามคนที่เขาตามหามาให้เขาไม่ได้

มีมิ้นท์แล้วก็อีกสองคนใครก็ไม่รู้ค่ะ
เพราะว่าหนูไม่ได้สนิทกับพวกเขา อ่า

บอกต้องไปเอาตัวมาให้ได้

คือหนึ่งในผู้ที่ถูกยึดบัตรประชาชนไปนะครับ
บอกว่าเธอกับแฟนแล้วก็รุ่นน้องรวมเกือบยี่สิบคน
มาจากแถวพระรามสองที่กรุงเทพนะครับ

ก็ พอจะกลับเนี่ยตอนเช้านี่เกิดเหตุเลย
ส่วนสาเหตุไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไรเหมือนกัน
ส่วนคนชื่อมิ้นที่กลุ่มของชายชะกันที่มาตามหา
ยอมรับว่ามาเที่ยวที่ภูวิลล่าด้วยกัน

เนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ปลอดภัย

ส่วนกลุ่มคนร้ายที่มาก่อเหตุ

คือกลุ่มของในหลังฉายาหลังพระรามสอง
หลังพระรามสองเพราะว่ากลุ่มคนเจ็บที่มาเนี่ยเขามาจากพระรามสองเหมือนกัน
หลักฐานจากภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับที่จะเห็นบุคคลที่เดินเข้ามาเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดนะครับ ทำให้พบว่า นายจิรโรจน์วัฒนะหรือว่าหลังพระรามสอง
ในภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยเข้ามาจริง
เดินเข้ามาเป็นคนสุดท้ายนะครับ
สวมเสื้อสีขาวด้านหลังเนี่ยสกรีนหมายเลขสามสิบ
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ เข้ามาคนสุดท้ายนะฮะ
เสื้อสีขาวจะมี เลขสามสิบสามอยู่ด้านหลังเสื้อ
พนักงานสอบสวนตอนนี้ก็ กำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ

นี่คนนี้นะฮะ หลังพระรามสอง คนในภูวิลล่าเขาบอกเขาจำได้ ค่ะ
เป็นคนย่านพระรามสองด้วยกัน
ส่วนข้อหาเนี่ย ที่จะถูกแจ้งแล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับ
ก็คือเรื่องของการร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
เรื่องการพาอาวุธปืนยิงปืนโดยใช่เหตุแล้วก็เรื่องของบุกรุกด้วยนะฮะ
นี่ตอนนี้กำลังตามตัวอยู่นะครับ
ล่าสุด สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ

ทางพลตำรวจเอกกิจธเนศ
ธนันทวีสิน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรี
ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าคดีที่สพเมืองพัทยานะครับ
นี่ฮะรถเก๋งที่ถูกยิงล้อนี่ก็เอามาเป็นรถของกลางเก็บไว้ที่โรงพักก่อนนะครับ
เพื่อตรวจหาเรื่องของวิถีกระสุนด้วยเป็นหลักฐานเพิ่ม
ส่วนอาการบาดเจ็บของคนที่ถูกทำร้ายนะครับ
หลังจากมีผู้ที่ศีรษะแตกนะคนหนึ่งโดนตีเข้ากลางศีรษะนะฮะ
เย็บไปสองเข็มนะอีกคนนึงเนี่ยถูกตีที่ศีรษะใกล้หน้าผาก เย็บเกือบสิบเข็ม
ทั้งสองคนบอกว่าไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆถูกทำร้าย
เอาปืนตีเขาที่หัวเลยแล้วลากไปในห้องน้ำ
ถามแต่คนชื่อมิ้น ถามหาคนชื่อมิ้นอย่างเดียว
แล้วใช้กระบอกเก็บเสียงปืนเนี่ยฟาดเข้าที่ศีรษะจนเขาบาดเจ็บกัน
เราบอกว่าเราไม่ใช่ใช่ไหมหรือไม่รู้จักใช่ไหม แล้วเรารู้จักคนชื่อมินไหมคะ ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่คนชื่อมิน พูดด้วยกันนี่แหละที่มาเที่ยวด้วยกัน เป็นเพื่อนที่มาเที่ยวด้วยกัน แล้วมินมีปัญหาอะไรกับใครยังไงบ้าง

ไหมว่าเขามีศัตรูมีปัญหาอะไรกัน ไม่ทราบอะผมรู้จัก
ส่วนข้อมูลต่างของมิ้นท์เนี่ย

เดี๋ยวเราให้ตำรวจเขาเก็บไว้เป็นความลับก่อนนะฮะ

เพราะว่ากลุ่มคนพวกนี้มาหาตัวมิ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางเจ้าของภูวิลล่ายืนยันกับทีมข่าวของเราว่า
ทางภูวิลล่าทางที่พักของเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะฮะ
ที่พักของเขาเนี่ยมีอยู่ยี่สิบห้อง

มาเปิดห้องสิบห้อง
มากันยี่สิบคนได้นะครับ
ส่วนแขกคนอื่นเนี่ย

โอ้โห